ฟุตบอลนี่แม่กีฬานี่ต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะ

คือมันต้องอภัยคือมันต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย

มันคือกีฬาแต่การแข่งขันปากเกร็ดลีกนะฮะเป็นฟุตบอลในร่ม

คู่ระหว่างทีมเนี้ยเอฟซีนะกับทีมเทอร์บายน้องไรอัน

คืออยู่ดีเนี่ยไปต่อยเขาซะอย่างนั้น

นักฟุตบอลจากทางทีมเทอร์บายน้องไรอันนะ

ดูภาพใหญ่หน่อยก็ได้ อุ้ยนี่ ฟาดเข้าไปเต็มๆเลยอะ ไปต่อยอีก
คือทางคนที่ถูกต่อยเขาไปแจ้งความนะครับทุกผู้ชมครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามฟุตบอลแฮทริก
ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ คุณอภิวัฒน์เนี่ยที่ถูกต่อยเขา
ไปเนี่ย บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยเกมคู่แข่งขันของเขาเนี่ย
คือเขารู้จักกันอยู่แล้วนะแต่ก็ไม่ได้สนิทอะไรกันก่อนลง
สนามยังคุยกันดีอยู่เลย พอลงไปเล่นในเกมเนี่ย ดูตั้ม
ทรงกรดนี่แบบดูหงุดหงิดหงุดหงิดไปหมด ทั้งทั้งที่ทีมของตั้มทรงกรดเนี่ย
นำทีมของเขาอยู่สองหนึ่งนะฮะ จังหวะตรงนี้เนี่ยคุณอภิวัต โอ้โห
บอกว่า ทางตั้มทรงกรดเนี่ยพยายามเตะแล้วก็ยกขาค้างใส่เขาไว้ก่อน
เขาก็เลยหันไปตะโกนบอกกรรมการบอกอาจารย์นี่เขาไม่ได้เล่นบอลแล้วนะ
ก็เจตนาเล่นคน พอตั้มได้ยินเนี่ย นี่ เดินมาต่อยเลย เออ ซัดเข้าไปเลยเหรอ อื
หลังจบเกมนะแล้วคลิปเผยแพร่ออกไปเนี่ย ตั้มเนี่ยโทรมาหาอภิวัตรโทรมาขอโทษ ค่ะ อ๋อ
คุณอภิวัฒน์บอกว่าถ้าจะขอโทษก็ได้แต่ต้องมาขอโทษที่สนามเพราะก่อเหตุที่สนาม
คุณอภิวัตอ้างว่าตั้มเขาบอกเขาไม่มา มันเป็นเรื่องเล็กน้อย
เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดให้เป็นแบบอย่าง
โอ้โหต้องใจเย็นเลยนะฮะ โหไม่งั้นรุ่นน้องรุ่นน้องลูกหลานเขาดูเนี่ยเขาเห็นเป็นแบบอย่างนะ
จริงค่ะ เดี๋ยวความหมายของการเล่นกีฬามันจะผิดเพี้ยนไปเนาะ